อาจารย์วันวิชิตคิดว่า ทางที่มันควรจะเดินไป
ในมุมของนักรัฐศาสตร์หรือว่าสภาพการเมืองไทยเนี่ย

คือการเมืองมันคือการประนีประนอมนะครับ
อย่างหนึ่งมันเป็นการพูดคุยหารือหาฉันทามติร่วมกัน
แล้วก็ถ้าหาทางออกคือเป็นการต่อรองได้อย่างลงตัว
การเปลี่ยนผ่านมันก็สันติแน่นอนมันก็ย่อมเป็นนิมิตหมายที่ดี
นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ต้องเปิดใจพื้นที่พูดคุยกัน
คาดหวังแล้วต้องการมาเป็นส่วนร่วมนะครับ ประชาชนต้องการให้นักการเมืองยึดโยง
ต่อความต้องการของประชาชนมากขึ้น หมายความว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ย
ที่ผ่านมาเฮ้ยคุณลบกันแทบตายแล้วมาจับมือกันเนี่ย
ประชาชนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเจ้าของ
แต่เดี๋ยวนี้การวิภาควิจารณ์คุณจะดึงใครเข้ามาหรือไม่ดึงใครเข้ามาเนี่ย
เข้าใจว่าเขาเรียนรู้เรื่องของอุดมการทางการเมืองมากขึ้นอันนี้ผมเข้าใจได้
แต่บางครั้งเนี่ยบางทีใช้เรื่องของภาวะทางอารมณ์ไปตัดสิน
มากกว่าว่าการจะเดินทางการเดินหน้าไปทางการเมืองมันก็กลายเป็นอุปสรรค นะครับ
ฟังดูว่าเออฟังประชาชนมันก็ดีแต่ในแง่หนึ่งเนี่ย
มันก็ต้องมีมติของพรรคว่าความเห็นหรือการที่จะขับเคลื่อนการเมืองไปข้างหน้าเนี่ย
มันควรจะเป็นยังไงอย่างกรณีถ้าสมมุติว่า
ผมคิดว่าประชาชนเองสื่อเองนักวิชาการเองหลายคนมักจะเวลาเชิญมาพูดคุยเนี่ย
มักจะคิดลักษณะที่ดักทางทางการเมือง
บางครั้งก็กลายเป็นอุปสรรคทำให้นักการเมืองบางทีเขาก็ไม่อยากจะตอบ

สมมุติว่ากรณีว่าเอ๊ะทำไมพรรคเพื่อไทย นะครับพยายามอยากได้เก้าอี้ประธานรัฐสภา

ถ้ามองในฐานะว่าเออถ้ามองแบบดักนะว่าเออเดี๋ยวคุณอดีศรก็ต้องตอบเองว่าเอ๊ะ
เป็นไปได้ไหมว่าการจัดสรรโคต้าเก้าอี้ว่าที่ต่าง

ไม่มีเก้าอี้ให้คุณหมอชนละนานหรือเปล่า

แต่ว่าเพื่อลดข้อความสิ้นสงสัยว่าเออมันมีเหตุผลตรงนี้เปล่า
เขาไม่สามารถพูดประเด็นนี้ในที่สาธารณะได้

มันมีชุดคำอธิบายที่พูดง่ายๆว่าลดความเคลือบแคลงความสงสัยในทางสังคม
แต่ในขณะนี้ ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทย
หลายคนก็บอกว่ายืนยันที่จะสนับสนุนคุณพิธาอย่างเต็มกำลัง
ความพยายามที่ไปประสานกับวุฒิสมาชิกบางท่านที่สามารถพูดคุยได้
เพื่อสนับสนุนคุณพิธาเนี่ยเห็นความพยายามของพรรคเพื่อไทย นะครับ
แต่คราวเดียวกันเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง
พรรคก้าวไกลต้องกลับมาทบทวนบทบาทอย่างหนึ่งเนี่ย
ภาวะที่เคยเป็นฝ่ายค้านที่ถูกตรวจที่ไปตรวจสอบคนอื่นไว้มาตลอดเนี่ย
แต่คราวนี้เมื่อปรับเปลี่ยนบทบาทเพื่อจะเตรียมเป็นผู้นำ
ซึ่งบทบาทที่จะเต็มเป็นผู้นำเนี่ยตัวเองจะต้องประนีประนอมต้องรับฟังความเห็นมากขึ้น
อันนี้จะเป็นบทบาทที่ท้าทายใหม่ของเขาดังนั้น มวลชนก็เองก็ดี
แฟนดอมเองก็ดีก็ต้องใจเย็นต้องฟังเหตุผลรอบด้านด้วยในเมื่อ
แนวทางถ้าสังคมเลือกมาเนี่ยเสียงกลมๆแปดพรรคประมาณยี่สิบเจ็ดล้านเสียงเนี่ย
เขาบังคับให้คุณว่าเออรสนิยมทางการเมืองไปขั้วเสรีนิยมด้วยกันเนี่ย
ควรจะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างด้วย นะครับอืม
คืออาจารย์วริชิตกำลังจะบอกว่าถ้าในแง่ของตำแหน่งประธานรัฐสภาหรือว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ทางก้าวไกลเองอาจจะมีเหตุผลที่มันไม่สามารถจะบอกในทางสาธารณะได้
ก็เลยต้องแถลงเป็นเรื่องของการผลักดันวาระสภาอะไรก็ว่าไป
เพื่อไทยเองอาจจะมีเหตุผลในอีกมุมหนึ่งที่ก็ไม่สามารถบอกในเชิงสาธารณะได้
นิติบัญญัติกับบริหารคุณก็เอาทางบริหารเอาตำแหน่งนายกไปนิติบัญญัติก็มาทางนี้ หรือ ครับ
ทำไมพักเพื่อไทยถึงต้องการตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศ
ตุผลที่ชัดเจนที่ใครเถียงไม่ได้ก็คือคะแนนที่ออกมามันไม่ถึงครึ่งสักคน
ไม่ได้เกินครึ่งไม่ได้ ถึงสอง ร้อยห้า สิบสักสักพรรคเลยไม่เกินสองร้อยห้าสิบ
เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีเสมอกัน
ในเมื่อคุณไม่ได้คุณยังต่ำอยู่ แล้วคุณอยากได้หัวหางที่ผมพูดซ้ำไปเนี่ยจะเอาหมดมันไม่ได้
แล้วจะมีเพื่อนที่ไหนล่ะ ไม่ต้องห่วงคนในพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณหมอชลน่านเนี่ย
ผมตอบว่าที่ผ่านมาท่านแม่นข้อบังคับ
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีตำแหน่งเขามีล้านเปอร์เซ็นต์
ฝ่ายบริหารก็เขาเป็นว่าการได้ได้ทุกกระทรวง
แต่ผมเนี่ยผมรักเขาเพราะเขารู้สึกว่ามีความผูกพันกับสภา
นี่ผมก็ถ้าท่านท่านจะทายใจท่านท่านก็อยากเป็นประธานสภาพูดง่ายนะ
หลุดจากหมอชนน่านก็มาถึงผมก็ได้นะ

แล้วก็มีคุณสุธรรมแสงประทุมรองประธานเก่า อ่า
คุณวิสุทธิ์ชัยนรุนอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิน

หรือแม้แต่กับคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยก็โอเค

น้องจะเอาทั้งสองอย่างใช่ไหม

โดยไม่สนใจว่าพี่จะอยู่ยังไง เอา

นะครับ แปดจุดหก อะไรเนี่ยเขาว่ากันไป

กำลังจะบอกว่าแม้จะเป็นพักร่วมรัฐบาลด้วยกัน
แต่เรื่องของฝั่งของคอลโลมอฝั่งของบริหารก็เป็นก็เป็นฝั่งหนึ่ง ก็เป็น
แต่ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยเป็นอีกฝั่งหนึ่งในสภา
เอาความเหมาะสมในสถานการณ์ว่า คุณต้องไปนั่งเป็นประธานรัฐสภานะครับ
หลับตาไหมครับ ว่าใครทำกรรมในก่อไว้ในอดีต มันจะเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่า คือ
มันมีเหตุผลในเชิงอย่างอื่นอีกไหมว่าเพื่อไทยเราต้องการตำแหน่งนี้
เพื่อจะไปผลักดันเรื่องนั้นผลักดันเรื่องนี้เพื่อจะทำแบบนั้นแบบ
คะแนนห่างกันสิบเนี่ยคุณบริหารผมก็เอานิติบัญญัติมา
มันก็เป็นธรรมแล้วในการเจรจาที่จะเดินหน้าต่อไปให้คุณเป็นนายกรัฐมนตรี
ทำให้เพื่อนผิดใจทำไมล่ะ แค่นี้ต่อไปอีกสี่ปีแล้วคุณจะอยู่ยังไงอะ
ผมผม ผมผม ผมเข้าใจแล้วว่าเมื่อเมื่อกี้โอเคละที่ที่ท่านอดิศรอธิบายมาอาจารย์อาจารย์วชิตว่า
ว่าถ้าสมมติเป็นคุณหมอชลน่านผมก็ลืมไปอย่างหนึ่งว่า
จริงอยู่ว่าบรรยากาศเราเราต้องการบรรยากาศในการอภิปราย
หรือการเวลาที่ประชุมเนี่ยให้มันเกิดบรรยากาศเกิดความเรียบร้อย
จริงอยู่ว่า พรรคก้าวไกลยังไม่เคยมีประสบการณ์ชิมลาง
ถ้าสมมติบทบาทในทางนิติบัญญัติเป็นประมุขนิติบัญญัติ
แต่หลายคนก็เพื่อนำไปสู่ความสงบนะครับว่ากรณีเรื่องบท คุณลักษณะพิเศษของคุณหมอชลน่านเนี่ย
ค่อนข้างประนีประนอมสูงใช่ไหมครับท่านเป็นสุภาพบุรุษทางการเมือง
ก็โอเคแหละถ้าถ้าพูดในเรื่องคุณสมบัติเนี่ยชัดเจนภาพเห็นชัด
แต่ทั้งหลายทั้งปวงมันยังมีเวลาว่าเมื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติ
สัมพันธภาพกับ บรรดาเพื่อนนักการเมืองพรรคอื่นๆ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สังคมกำลังตั้งคำถามด้วยความห่วงใย
ไม่ได้สงสัยด้วยความห่วงใยว่าถ้าจะจัดสรรหรือการแบ่งปันพื้นที่ในการอภิปราย
หรือให้คนได้ใช้สิทธิ์นะครับในที่ประชุมรัฐสภาเนี่ย จะมีประสิทธิภาพแล้วราบรื่นแค่ไหน
แต่ถ้าเป็นภาพของคุณหมอชลน่านศรีแก้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าบรรยากาศโอเค
น่าจะประนีประนอมหรืออารมณ์อร่วยกับพื้นที่ให้กับทุกภาคทุกพรรคฝ่ายค้าน
หรือแม้กระทั่งประชุมร่วมกับวุฒิสภาเนี่ย
บรรยากาศมันน่าจะดู อะไรผ่อนคลายกว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ